จากรายการขับรถคลับของคนรักรถครับ
เทรนด์รถมือสองถือว่ากำลังมาแรงในหมู่ของคนเล่นรถ

เพราะมันมีข้อดีอยู่เยอะแยะมากมาย
งบน้อยก็สามารถมีรถในฝันได้
ราคาเอื้อมถึงสามารถควบคุมงบประมาณได้
ออกรถง่ายรวดเร็วไม่ยุ่งยาก
สามารถเปลี่ยนรถได้บ่อยตามงบประมาณ
สามารถปรับแต่งตามความชอบได้
โดยไม่รู้สึกว่าจะทำให้เสียรถ
สิ่งที่ทุกคนสงสัยแล้วก็ถามกันมาเลยว่า
พี่ครับวิธีการเลือกรถมือสองอะ

ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ประเมินความรู้ความสามารถของตัวเองก่อน
ลำดับขั้นประมาณ สาม สเกลหนึ่งไม่มีความรู้เลยเลย
ขับเป็นอย่างเดียว อันเนี้ยเราก็ต้องไปหาศูนย์บริการนะครับ
ศูนย์รถมือสองเต็นท์รถมือสองที่มีการการันตีแบบนี้นะครับ

มีเพื่อนฝูงที่พอมีความรู้รู้จักช่างรู้จักอู่ที่เขามีความรู้
แล้วก็สเกลที่ สาม คือมีความรู้เบื้องต้น
ที่จะสามารถเจาะลึกกับข้อมูลรถมือสองทุกๆอย่าง
เราสามารถหาความรู้ด้วยด้วยตัวเอง อันเนี้ยมีสามสเกล
ข้อที่สองก็คือการเลือกรถตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน
อันนี้คือสิ่งสำคัญ เราใช้งานแบบไหนอะอยู่ในเมือง
จากการบรรทุกในบรรทุกในที่นี้คือการโดยสาร
เรามีครอบครัวนั่งแบบไหน ให้เลือกตามวัตถุประสงค์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน

การเลือกแหล่งที่มาของรถอันนี้คือข้อสำคัญละอะ
ก็โทรหาข้อมูลตามเต็นท์ตามโชว์รูมว่ามีเต็นท์ตรงไหนใกล้บ้าน
สามารถเดินทางไปดูรถได้เองไหม ไปดูของจริงเลยนู่นนี่นั่น
แล้วก็การไปดูจากตามบ้าน อันนี้คือน้ำแรกเลย
อันเนี้ยข้อนี้มาจากไหน ข้อนี้มาจากอินเทอร์เน็ต

เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยรวมเสือสิงห์กระทิงแรด
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ
มันก็จะมีรถให้เราเลือกทีเนี้ยเราก็ไปเจาะแต่ละคันว่า
รุ่นไหนสีอะไรราคาแบบไหนที่เราต้องการนะครับ
ประเมินอีกอย่างหนึ่งก็คือประเมินตังค์ในกระเป๋าก่อน
ข้อที่ สี่ ถึงสนามจริงแล้วครับ ไปดูรถและทดสอบรถ
สิ่งที่เราต้องดูคือมีเรื่องของอะไรบ้าง
หนึ่งสำคัญที่สุดจุดนี้คือจุดตาย
ไม่ว่าคุณจะดูรถคุณจะชอบรถนู่นนี่นั่น
สุดท้ายถ้าจุดนี้ตายเนี่ยมันตายตั้งแต่ต้นเลย
ก็คือ หนึ่ง การดูเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ
ดูความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นรถประเภทอะไร

เป็นรถมาจากศูนย์ รถนำเข้า รถจด สามสิบสอง เป็นจดประกอบ
เนี่ยคือการดูเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้อง
อันที่สองดูจากสภาพรอบนอก
แล้วก็ข้อที่ สาม ดูเครื่องยนต์และช่วงล่าง

อย่างที่บอกไปถ้าเรามีความรู้เราก็ยังพอดูได้
หรือ สอง ถ้าไม่มีความรู้ก็ควรหาช่างผู้ชำนาญงานนะครับ
พาไปดูรถแล้วก็ไป test ไปทดสอบกัน
แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือจุดตายอีกข้อหนึ่ง

ดูรายละเอียดของการใช้งาน ดูรายละเอียดความพร้อมของรถ
แล้วก็จุดสำคัญอีกอันนึงนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดคือ
ดูร่องรอยจากการซ่อมแซมการใช้งานว่าอันเนี้ยมีเฉี่ยวชน
มีการซ่อมบูรณะมาแบบไหนเนี่ยคร่าวๆนะครับ
สำหรับข้อ สี่ การดูรถแล้วก็ทดสอบรถประมาณนี้เลยครับผม
กับรายการขับรถคลับของคนรักรถครับผม